มีการเปิดประมูลออนไลน์อันนี้งาช้างถูกกฎหมาย
เป็นงาช้างของพลายบุญชัยมันเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดแล้วมันก็ล้ม
ล้มก็คือช้างตายตายเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
เปิดราคาที่เริ่มต้น ยี่สิบห้า ล้านบาทครับ
ไปดูฮะงาช้างนะครับของพลายบุญชัยอายุห้าสิบเอ็ดปี
เก็บรักษาไว้ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำ
เลขที่สองหนึ่งสองหมู่หนึ่งตะบลนาขาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ศูนย์จะเปิดประมูลออนไลน์วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคม
โดยจะเคาะราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท
ถือว่าเป็นงาช้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้นะฮะ
นายธนบดีพรมศุกร์นะครับท่านเป็นประธานกรรมการบริษัทช้างทองคำ
ประเทศไทยจำกัดบอกว่า งานที่นำมาประมูลหนึ่งคู่นี้ นะฮะ
เป็นของพลายบุญชัยนะครับอายุห้าสิบเอ็ดปี
หลังจากถ่ายชีวิตมาจากช้างลากซุงในพื้นที่ภาคใต้ราคาสามล้านบาท
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แล้วก็นำมาเลี้ยงที่ศูนย์นะครับ
ต่อมาพลายบุญชัยเนี่ยนะครับมันตกมันตกมันแล้วก็ป่วยอยู่หกเดือน
จากนั้นเนี่ยมันก็ล้มหรือว่าตายเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายธนบดีระบุว่าศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำ
จังหวัดมหาสารคามก่อตั้งเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ
โดยหลวงปู่ครูบาธรรมมุณีนะครับปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่กว่าหกสิบไร่
ก่อสร้างเป็นสถานที่อยู่ของช้างแบบถาวรดูแลช้างทุกรูปแบบ
ปัจจุบันมีช้างในความดูแล ยี่สิบสอง เชือกครับช้างไม่ต้องทำงาน
ไม่ต้องฝึกไม่ต้องแสดงคืออยู่ตามธรรมชาติของช้างไป นะฮะ ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยศูนย์เนี่ยนะฮะ
มีพลายเอกชัยเป็นช้างหนุ่มอายุสามสิบห้าปี
ลักษณะมาเป็นช้างเผือกและเป็นช้างมงคลซะด้วยนะครับ
มีความตั้งใจว่าจะถ่ายช้างอีกหนึ่งพันเชือก
เพื่อจะถวายเป็นสมบัติแผ่นดินทั้งหมดไม่อยากให้ช้างต้องทำงานในทุกรูปแบบอีกต่อไป
ส่วนเงินที่ประมูลมาได้นะเขาจะเอามาสร้างสถานพยาบาลช้าง
ขยายพื้นที่ของโรงเรือนเลี้ยงช้างและจะเอาไปเป็นค่าใช้จ่าย
รู้ไหมว่าต่อเดือนต่อเดือนที่ศูนย์นี้มีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูช้างเท่าไหร่
ต้องมีห้าหมื่นบาทต่อเดือนนะฮะ

ใช่ต่อเดือนครับเอาลองฟังทางประธานกรรมการบริษัทช้างทองคำดูฮะ
เหตุผลของการในประมูลครั้งนี้เนี่ย เนื่องด้วยว่า ถ้าเราใส่แท่นไว้นะครับ
ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆแต่ถ้านำมาประมูลเนี่ย
ต้องการให้ผู้ที่มีบุญบารมี เศรษฐีหรือข้าบดีเนี่ย นะครับ
ได้เข้าร่วมประมูลในครั้งนี้นะครับเพื่อนำรายได้นะครับ
อย่างแรกเลยก็คือว่าขยายพื้นที่ในการเลี้ยงช้างนะครับ
ซื้อที่ดินในการปลูกหญ้าทำฟาร์มหญ้าให้ช้างเพิ่มขึ้น
มีช้างที่ลำบากอยู่หลายที่นะครับ ช้างที่มีช้างป่วย ช้างแก่หลายเชือกที่
บางครั้งก็คืออาจจะเป็นภาระของผู้เลี้ยงดูเดิมแล้วนะครับ
ท่านใดผู้ใดประสงค์จะขายอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนี้มีติดต่อขายเข้ามาเนี่ย
นับสิบเชือกเลยนะครับ ทางโซช้างก็จะนำเงินส่วนนี้ไปซื้อช้างมา
แล้วก็จะสร้างโรงเรือนเลี้ยงช้างนะครับทำกำแพงล้อมเพื่อความปลอดภัยของช้างนะครับ
โดยที่ราคาเริ่มต้นนะครับเปิดประมูลนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ
ส่วนช้างที่ศูนย์เนี่ยล้มมาแล้วแปดเชือกนะครับก็เก็บงาช้างไว้ครบ
และเป็นงาช้างอย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้นถูกกฎหมายนะครับขึ้นทะเบียนนะครับ
เป็นเจ้าของทุกเชือกสำหรับท่านใดสนใจจะประมูลนะครับ
สามารถโทรไปที่ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับสอบถาม วันเวลากติกาอะไรของเขาให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ฮะ
ครับ อันนี้เท่าไหร่นะฮะสิบเจ็ด ไม่ไม่เอาวันนี้ฮะเอาราคา
เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าล้านบาท เออจะเป็นที่ถูกกฎหมาย นะครับอ่าใช่ นะฮะ